จังหวัดชัยนาทนะคะผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าไม่ไหวแล้วค่ะอดีตสามีก่อนหน้านี้เคยเป็นคนดีแต่พอเสพยาบ้ากลายเป็นทาสยาบ้าไปแล้วเลิกกันไปแต่ยังกลับมาสร้างความเดือดร้อนอยู่ตลอดนะคะล่าสุดจะเข้าไปขโมยถังแก๊สบ้านพี่สาวค่ะจะเอาไปขายเอาไปซื้อยาบ้าพอจับได้เอะอะโวยวายตำรวจสภ.เมืองชัยนาทพร้อมอาสามูลนิธิร่วมกตัญญูไปตรวจสอบเหตุชายมีอาการ
เมาสารเสพติดอลวาดอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งพื้นที่ตำบลชัยนาธอำเภอเมืองชัยนาธค่ะ
ผู้แจ้งเหตุบอกว่าเป็นอดีตพันรยาของคนที่กำลังเอะอะโวยวาย

บอกว่าคนที่เอะอะโวยวายเนี่ยชื่อนายเอกลักษณ์หรือบอลวารนุษย์
อายุสามสิบห้าปีเข้ามาขโมยถังแก๊สจากบ้านพี่สาว

จะเอาไปขายและเอาเงินไปซื้อยาบ้า
ตัวเองก็เลยโทรศัพท์แจ้งตำรวจ
นั่นแหละช่วงนั้นแหละในบอลไม่พอใจค่ะ
คว้ามีดยาวกว่าหนึ่งฟุตออกมาขู่จะทำร้ายร่างกายทุกคนในบ้านเลย
ก่อนที่ตำรวจจะมาถึงห้านาทีเท่านั้นเอง
ในบอลคนที่เอะอะโวยวายขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปแล้ว
โดยมีอาวุธมีดติดตัวไปด้วย

บอกว่าในบอลเริ่มเสพยาบ้าเมื่อสองปีก่อน
จากคนทำมาหากินขยันขันแข็ง
เปลี่ยนเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบ
เมื่อเมาอลวาดด่าทอลูกด่าทอเมีย
ทนไม่ไหวค่ะขอแยกทาง
จากนั้นในบ่อนพฤติกรรมลักเล็กขโมยน้อยก็เกิดขึ้น
ไม่เว้นแม้แต่ของใช้ในบ้านญาติซึ่งอยู่ติดกันฟังเสียงหน่อยค่ะ แบบนี้ก็ประมาณสอง กี่ปีแล้วเนี่ยที่เขามีพฤติกรรมแบบเนี้ย แบบนี้ก็ประมาณสองสองปีเนี้ย เต็ม เต็มเลยอะ ประมาณสองปีค่ะ กลัวมากบางทีก็กลัวจะมาทำร้ายลูกเรียกลูกไปเราไม่ว่าสอง ปี อ่าเราเลิกกับเขามากี่ปีแล้ว สองปีไหม

ช่วงเวลากลางคืนและในบอลคนที่อลวาดเนี่ยเขามีมีดติดมือไปด้วย
ตำรวจก็ออกตามหาตัวในบอลนะคะ
เพื่อที่จะเอามาสอบสวนเอาดำเนินคดี
และที่สำคัญที่สุดส่งตัวบำบัดยาเสพติดค่ะ